เธออยากสวยครับเพราะว่าหน้าผากเธอกว้าง
เธอก็เลยอยากทำให้หน้าผากแคบลงเดี๋ยวนี้ศัลยกรรมมันทำได้ทุกอย่างนะ
แต่ปรากฏว่าไปทำศัลยกรรมมาเธอเกิดแผลเน่าตรงหน้าผาก
เธอกล้าเปิดให้เราดูเลยนะเนี่ยแทนที่หน้าผากจะแคบลงนะ
ปรากฏว่าเกิดแผลเน่าฮะเธอไปร้องปคบนะ
ศูนย์รับแจ้งความของกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะครับ
เพราะว่ามาแจ้งไว้แบบนี้บอกว่าโอ้โหนี่ขอความช่วยเหลือหน่อย
ขอความเป็นธรรมหน่อยเพราะว่าจริงแล้วเธอเป็นสาวสวยอายุยี่สิบเจ็ดปี
เป็นพริตตี้เอ็มซีรถยี่ห้อหรูนะฮะ
เล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าเธอต้องการเสริมโงเห้งเพื่อรับทรัพย์
เพราะว่าเธอเป็นคนหน้าผากกว้าง เวลาที่จะไปเป็น เอ็ม ซี
ก็ต้องเอาผมมาปิดปิดปิดไว้ขาดความมั่นใจส่วนหนึ่งนะฮะ
ก็เลยไปทำศัลยกรรมจะขยับให้หน้าผาแคบลงคุณ

เพื่อให้สามารถที่จะเวลาเปิดผมได้เปิดหน้าได้จะได้รับทรัพย์นะฮะ
เช็คดูก็พบว่าโอ้โหโปรโมชั่นก็ดีรีวิวก็เยอะ

หกหมื่น บาท ทำเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา โอ้
พอทำเสร็จหมอสั่งให้พันผ้าที่หน้าผากเอาไว้ห้ามแกะสิบสี่วันนะ
แต่เธอบอกโอ้โหผ่านไปสองวันนะรู้สึกเจ็บมากเลยตรงกลางหน้าผากเนี่ยนะครับ
ทนไม่ไหวตัดสินใจกลับไปหาหมอให้หมอแกะผ้าออกให้ดู
เพราะว่าหน้าผักมันเหมือนแผลเน่าแล้วคุณหนองไหลออกมา
แต่หมอบอกว่าอะไรรู้ไหมฮะบอกว่ายังเป็นแผลปกติอยู่เลย
แค่แพ้ผ้าพันแผลเท่านั้นแล้วให้กลับบ้านไป
แต่สุดท้ายนะเธอเจ็บเธอปวดตรงไอ้แผลที่เธอบอกเนี่ยนะฮะ
เธอก็เลยไปหาหมอกับโรงพยาบาลอื่น
ผลออกมาหมอโรงพยาบาลอื่นบอกว่านี่เนื้อเน่าแล้วนะ

หลังจากเกิดเรื่องเธอพยายามติดต่อขอรับการเยียวยา
คลินิกที่ทำศัลยกรรมให้เธอนะ
แต่คลินิกพยายามบ่ายเบียงจ่ายเงินมาให้แค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
จากนั้นก็บล็อกช่องทางการติดต่อทั้งหมด
แถมยังขู่ว่าหากทำให้คลินิกเสียหายจะฟ้องกลับด้วยนะฮะ
เหตุการณ์นี้ทำให้เธอสูญเสียรายได้เพราะอะไร

หน้าตานะฮะหลังเกิดเรื่องไม่สามารถทำงานได้เลย
รายได้หายไปเกือบปีไม่ต่ำกว่าหนึ่งแสนบาทนะครับ
และถามหมอคลินิกหลายที่ยืนยันว่าถ้ารักษาจริงเนี่ย
ต้องเสียค่ารักษาไม่ต่ำกว่าหนึ่งล้าน
อาจจะต้องรักษาด้วยการฉายเลเซอร์อย่างน้อยกี่ปีรู้ไหม

รายได้ก็ไม่ได้เงินไม่ได้ทำ
แถมยังต้องมาทำเนี่ยทำการ

ไม่รับปากว่ามันจะหายเหมือนเดิมหรือเปล่า สาเหตุก็คือเนื้อตายไม่รู้ว่าเกิดจากการผ่าตัดหรืออะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือหนูก็ไม่สามารถไม่ระบุได้ค่ะ

คุณหมอแจ้งว่าแพ้ผ้าพันแผล ก็เลยได้เงินเยียวยามา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แต่ว่าผลใช่ค่ะ แต่ว่าผลออกมาแล้วเกิดจากการเนื้อตาย ซึ่งเงินเยียวยามันไม่พอค่ารักษาค่ะ คุณหมอที่ประเมินมาที่ สิบกว่าแห่งบอกว่าแผลไม่มีทางรักษาหายได้
คุณหมอทำอะไรให้หนูได้บ้างคะ เพราะว่าปัญหาที่คุณหมอบอกว่าแพ้ผ้าแล้วผลชนสูตรออกมาว่าหนูไม่ได้แพ้ผ้า คุณหมอจะรับผิดชอบหนูยังไงคะ เออคุณหมอจะรับผิดชอบหนูยังไงฮะ

เรียกร้องใครก็ไม่ได้แต่จริงตอนนี้เธอก็ดีขึ้นนะ
แต่มันไม่ได้หายเป็นปกติเหมือนเดิม
มันยังมีรอยแดงอยู่แบบนี้ไงพี่บุ๊ค
แล้วคือสมมุติไปทำงานต่อให้แต่งหน้าแต่งตาคือคอนซิลเลอร์หรือรองพื้น

แล้วอย่างหนึ่งคือเธอก็จะสูญเสียความมั่นใจ

สิ่งแรกที่มันดึงดูดไปมองคือไปมองตรงหน้าผากตรงรอยแดงนี้ไง

มากับน้องวีวี่ฮะน้องวีวี่อายุยี่สิบหกปี

แต่ปรากฏว่าหลังทำสี่เดือนจมูกผิดรูป
เกือบทะลุพยายามติดต่อคลินิกเนี่ย

สุดท้ายก็ต้องไปแก้ที่คลินิกอื่นแทน

มากเป็นสองเท่า นะใช่งานแก้
งานแก้แพงกว่างานทำนะฮะ
ไปสืบดูก็พบว่าคนที่ทำจมูกให้เธอนั้น
ไม่ใช่หมอตามที่คลินิกระบุนะ
เป็นแค่คนจบด้านรังศรีเท่านั้นเอง

เลยสงสัยว่าเอ๊ะถึงแม้เป็นหมอจบรังศรี
จะสามารถผ่าตัดศัลยกรรมความงามได้ยังไงฮะ

ตัดสินใจรวมตัวกันมาร้องขอความเป็นธรรมนะฮะ

คลินิกนี้ยังคงเปิดให้บริการตามปกติ
มีลูกค้าเข้าไปทำหน้ากันจำนวนมาก
เรื่องนี้ก็ต้องให้หน่วยงานตรวจสอบต่อนะฮะ
เบื้องต้นพนักงานสอบสวนก็สอบปากคำผู้เสียหาย

เพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป

รายนี่สิเขายังเปิดให้บริการอยู่เลย

ทำที่เดียวกับเธอกับน้องวีวี่